มีเหตุชายสองคนทำทีทำท่า
ก็เหมือนเป็นลูกค้าธนาคารทั่วไป
จะเข้าไปเบิกเงินถอนเงินก็ว่ากันไปนะครับ
แต่สาขานี้ไม่ได้อยู่สยามสแควร์นะ
อยู่บางใหญ่อยู่บางใหญ่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร
ก็มีพฤติกรรมอย่างที่ผมจะเล่าให้ฟัง
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นด้วยนะครับ
นี่แหละครับผู้ชายที่ไม่ได้ปิดบังใบหน้านะครับ

คนแรกเดินมาที่เคาน์เตอร์ถือกระเป๋าฮิ้วสีดำ
แล้วก็ถือระเบิดออกมาข่มขู่พร้อมตะโกนว่านี่คือการป้น
และสั่งให้พนักงานเคาน์เตอร์ที่๒

เอาเงินสดใส่กระเป๋าที่คนร้ายยื่นให้
ส่วนคนร้ายอีกคนนะครับรูปร่างผอม

ล้วงในเสื้อตลอดเวลาคล้ายกับพกปืนมาด้วย
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารนะ
เปิดเผยให้ฟังแบบนี้บอกว่าคนร้าย
สั่งห้ามกดสัญญาณเตือนภัยโดยเด็ดขาด
ให้ทุกคนอยู่กับที่ห้ามขยับ
หากใครขยับจะโกรธระเบิดทันที
หลังจากที่คนร้ายได้เงินสดไป
ประมาณ สองถึงสาม แสนบาทนะครับ
ก็ออกจากธนาคารอย่างรวดเร็วนะครับ
ตำรวจก็รับแจ้งเหตุแล้วก็เข้าตรวจสอบ
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชุดเก็บกู้

จากการตรวจสอบวัตถุระเบิด
ที่ยังใส่กระเป๋าเป้วางอยู่บนเคาน์เตอร์ธนาคาร
พบเป็นระเบิดปลอม

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
ลายนิ้วมือแฝงในพื้นที่ต่างนะครับ
ขณะเกิดเหตุมีพนักงานธนาคารอยู่จำนวน ห้า คน

แต่ว่ารอปภบอกว่าก็ตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าคนร้ายขู่ห้ามขยับใดทั้งสิ้น

ไม่งั้นกดระเบิดแน่นะครับ
เราฟังเสียงทางด้านของพนักงาน

ที่มีความจำเป็นต้องกวาดเงินให้คนร้ายไปเนี่ยนะครับ

ก็พยายามที่ตรวจสอบภาพจากกล้อง

ในธนาคารก็เผยให้เห็นภาพคนร้าย

ติการต่างนะครับแต่ว่ากล้องวงจร